ผู้หญิงลักษณะคือเธอเดินไปตามในสถานที่ต่าง
แล้วพกเซ็กทอยติดตัวด้วย

ว่าเหมือนโทษนะคะคุณผู้ชมสอดใส่ไปในอวัยวะเพศด้วย
เราก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงไปตรวจสอบค่ะ
สุดท้ายผู้หญิงคนนี้นะคะยอมมามอบตัวกับตำรวจแล้ว
รามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี

ใช้เวลาสอบปากคำกว่าสองชั่วโมง
เธอบอกว่าปกติเธอรับงานเป็นพริตตี้
แต่ครั้งนี้ได้รับการว่าจ้างให้ถ่ายคลิป
ค่าตอบแทนมันสูงช่วงโควิดแบบนี้ใครจะมาจ้าง
สูงนะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเธอก็รับค่ะ
โดยทางผู้ว่าจ้างจะมีบทแสดงมาให้ดูก่อน

รวมถึงจะต้องมีอุปกรณ์เครื่องเล่นแบบไหนบ้าง

ทั้งหมดถูกกำหนดมาในบทแล้ว
ขอยืนยันว่าทั้งหมดเป็นเพียงการแสดง

ไม่ได้มีการสอดใส่อุปกรณ์
แต่นำอุปกรณ์มาเสียบไว้ที่บั้นเอว

แบบนี้เอาฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ อุปกรณ์ตรงนั้นหนูได้เหน็บไว้ในส่วนตรงเอวอะค่ะ เอาไว้ตรงเอวเพื่อว่าพอในคลิปมีการ

ก็อยากจะขอโทษกับสังคมตรงนี้ด้วย
ว่าหากมีงานแบบนี้อีกก็จะไม่รับอีกแล้วค่ะ

ยืนยันแล้วค่ะว่าจะไม่รับ ว่าจะไม่ทำอย่างนี้อีกแล้ว ค่ะ
ทางผู้ว่าจ้างเขาจะเป็นคนกำกับเองก็คือจะเป็นคนกดเองว่าสั่นเมื่อไหร่ก็แสดงเมื่อนั้นนะ

คุณผู้ชมแต่ว่าพันธุ์ตำรวจเอกศิริวัตรนะคะบอกว่าก็ต้องมีการแจ้งความ
เพราะลักษณะแบบนี้เป็นการทำผิดกฎหมาย
ข้อมูลที่มีลักษณะลามกอนาจารย์เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
แล้วต้องมีการขยายผลต่อนะคะว่ารับงานมาจากใคร
ใครเป็นคนสั่งให้ทำมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไร
ถ้าเกิดว่ามีส่วนเกี่ยวข้องทำกันเป็นขบวนการ
ก็ต้องมีการแจ้งความกันต่อไป